บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย

กลางวันกลางวันนี่แหละแต่ว่า

คุณจะช่วยหรือคุณจะวิ่ง วิ่งค่ะ ผมต้องเข้าไปดูก่อนส่องว่าในท่อเนี่ยคนจริงหรือเปล่าหลายคนเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ มันหลอนไงคือเสียงมันมาแบบก้องก้องแต่ไกลๆค่ะ ช่วยด้วยเบา หลอนนะ
เบาแล้วก็เป็นมือดำดำเมี่ยมเลยคุณผู้ชม
โผล่ออกมาเห็นเป็นนิ้วขยับไหวอะไปดูหน่อยซิว่าตกลงเหตุการณ์นี้คนหรือผีกันแน่

หลบเข้าไปข้างในก่อนดิ โอ้อยู่หลายวัน

ติดหลายวันคือผอมมาเดี๋ยวคุณดูคุณดูจังหวะ

คือกลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์นับสิบคนเลยนะต้องมาช่วยกันใช้เหล็ก
งัดฝาท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ออกมาเนี่ยค่ะแล้วก็ช่วยผู้ชายคนนี้

พี่ลงไปได้ยังไงอะมันเล็กมากเลยนะไอ้ท่ออันนี้เนี่ย

ไปยัดที่ท่าไหนเอาใหม่
ให้โอกาสตอบใหม่อีกครั้งแกบอกว่าลงไปอาบน้ำ

ก็พูดจาวกไปวนมาแต่ลักษณะเนี่ยเหมือนคนเร่ร่อน

เออก็เลยช่วยกันหาน้ำหาท่าให้แกดื่ม

ที่เขาพูดคุยกันว่าโอ้โหนี่อยู่หลายวันหรือเปล่าเนี่ย

และประสานให้ตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกรมารับตัวไปนะคะ
นายวินัยประสิทธิ์คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่เป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้แหละ

ว่าอยู่แล้วเนี่ยมาเจอคนอยู่ในท่อได้ยังไง คนขอ ความช่วยเหลือบอกโผล่แต่ นิ้วมาเพราะมันมีรูแค่นี้เองพี่ก็แทบจะไม่เชื่อเลยแต่อันนั้นบอกจริงๆอะก็เลยวิ่งกันไป
เขาบอกว่าอยู่มาตั้งห้าวันแล้วอะค่ะ

ทีนี้เราก็เลยให้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ

ก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
โชคชะตาเป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วไปมุดลงท่อที่ไหนให้คนช่วยอีกหรือเปล่า

ตกลงแล้วเขาเข้าไปอยู่ในท่อนั้นได้ยังไงนะฮะ